วันนี้นะคะมาเปิดประเด็นความแซ่บกันเลย
อย่างที่คุณขวัญได้บอกเอาไว้ว่าจู่จะมีลมพัดหวนหรือเปล่า
ไปตามอินสตราแกรมสาวคนสนิทแพนเค้กเขมมะนิด

แล้วงานนี้สาวแพนบอกว่าไม่รู้ตัวมาก่อน
ที่รู้ตัวว่าพี่เวียมาตามเนี่ยเพราะว่ามีคนมาบอก
เธอบอกว่าช่วยทำอย่างนี้เลยนะ
ตื่นด้วยค่ะเพราะว่างานนี้ไม่มีลมพัดหวนแน่นอนค่ะ

งานนี้จะมีลมพัดหวนแอบลุ้นกันเบาหรือเปล่า
บอกว่าที่พี่เวียมากลับมาตามอินสตราแกรมของเธอเนี่ย

แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าเกิดว่าจะกลับมาตาม
ตามไปก็ไม่เห็นเป็นอะไรเพราะว่าอยู่วงการเดียวกัน
ก็อาจจะต้องมีรู้เรื่องรู้ราวส่วนตัวกันบ้าง
ก็เห็นติดตามติดตามงานกันบ้างนั่นเอง

ความเคลื่อนไหวในไอจีเนี่ยเธอบอกว่าแม้ว่าไม่ได้ฟอลโลกันไว้วันใดวันหนึ่ง

แล้วก็ออกตัวแบบขำบอกว่า
เรื่องรีเทิร์นเรื่องรักครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ

อาจจะไม่แปลกค่ะ คือบางทีเราคือรูปมันก็อาจจะมีฟริกกันขึ้นมา

ไม่เห็นค่ะไม่เห็นก็ทราบจากข่าวนี่แหละ

มีข่าวมีอะไรอย่างนี้ค่ะตามหน้าอินสตาแกรมหรือตามอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีเลื่อนขึ้นมาให้เราได้เห็นกันเรื่อย
คือเราแพนว่าทำงานอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเห็นความเคลื่อนไหวกัน
หรือว่างานหรืออะไรต่างกันอยู่แล้ว
คนไปแซวถึงขั้นแบบเอ๊ะลมพัดหวนอะไรอย่างนี้ เอามา
ก็เรียกว่ามีโอกาสได้ติดตามกันอย่างนั้นดีกว่าค่ะ

ติดตามกันมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้ว

แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าเวียคบกับใครอยู่ตอนนี้จริง

จริงคุณอาริยาเขาน่าจะรู้เพราะว่าคุณอาริยาเนี่ยเขาออกกำลังกาย

เดี๋ยวฉันจะแอบไปส่องบ้างดีกว่าว่าพี่เวีย